วันนี้วันที่สิบเก้าตุลาคมวันเทคโนโลยีของไทยนะคะ
ก็กำหนดขึ้นจากเรื่องราวของการทำฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเอง
รู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนะคะคุณผู้ชมรายงานสภาพอากาศให้ได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันค่ะ
สองคำถามที่จะเตรียมตอบคือฝนจะหมดหรือยัง
คำถามนี้นะคะขอบอกเลยนะคะว่าใกล้ลงมาแล้วค่ะ
ช่วงระยะนี้ฝนเริ่มซาลงอาจจะมีตกโปรยปลายบ้างลงมาบางพื้นที่
ขณะที่ภาคใต้รวมถึงตอนกลางของประเทศอย่างภาคตะวันออกเนี่ย
ยังคงมีฝนตกหนักอยู่บางพื้นที่นะคะส่วนอีกสองคำถามเดี๋ยว
อีกคำถามที่สองเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันมาดูเรื่องของกลุ่มฝนกันก่อนนะคะ
จากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้จะเห็นว่าพื้นที่ภาคใต้เนี่ย
ยังคงมีเมฆปกคลุมอยู่นะคะเป็นเมฆที่เกาะตัวหนา
ทำให้ฝนตกลงมาในหลายพื้นที่นะคะขณะที่บริเวณภาคเหนือและภาคกลาง
เห็นไหมคะว่าโล่งสว่างโปร่งแจ้งไม่มีเมฆปกคลุมเลย
ลมหนาวเริ่มแผ่เข้ามาแล้วนั่นเองนะคะแต่ที่ยังคงมีฝนอยู่ในบางพื้นที่
ก็คือว่ายังคงมีร่องมรสุมเนี่ยพาดผ่านตอนกลางของประเทศ
ร่องมรสุมก็คือร่องฝนที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำตัว แอล เนี่ย
อยู่ใกล้กันนะคะก็ทำให้เกิดฝนตกลงมาได้
แต่ว่าลดกำลังลงแล้วฝนตกอ่อนเบาลงแล้วนะคะ
แต่ยังคงทำให้บางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกอ่าวไทย
กรุงเทพปริมณฑลภาคใต้ตอนบนฝนตก
คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ต้องจับตาก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็น
โมเดลนี้จำลองอากาศเย็นให้ดูอากาศเย็นยังไงล่ะคะ
สีขาวๆเขียวอ่อนๆนั่นแหละค่ะคือมวลอากาศเย็นมันจะค่อยๆแผ่กดทับลงประเทศไทยมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้บางพื้นที่อย่างภาคเหนือนะคะภาคกลางรวมถึงภาคอีสานบางทีกรุงเทพมหานครเนี่ยเริ่มรู้สึกได้แล้วว่านี่อากาศเย็นตกลงว่าเย็นฝนหรือว่าเย็นหนาวผสมกันคุณผู้ชมเย็นหนาวก็มาแล้วเพราะฉะนั้นใกล้เข้ามาแล้วถ้าไม่ผิดพลาดประการใดก็ปลายตุลานี้น่าจะเป็นการ

แถบจังหวัดจันทบุรีและตราดช่วงประมาณ สี่ห้า โมงเย็นจากโมเดลจำลองอากาศเนี่ยมีฝนตกค่อนข้างแรงนะคะ
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนตกเล็กน้อยนะคะส่วนใหญ่แล้วก็บริเวณแถบแถบภาค ใต้ฝั่งอ่าวไทยก็คือนครศรีธรรมราชลงไป
ห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่านั้นนะคะสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ยังคงมีฝนเกิดขึ้นบางพื้นที่ประปรายเบาๆนะคะคุณผู้ชมแต่ก็ยังคงประมาทไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีลมระลอกใหม่นะคะ
พัดมาทำให้เกิดปัจจัยในการเกิดฝนได้เหมือนกันนะคะ

เราสามารถติดตามเรื่องของการพยากรอากาศได้นะคะ
จากทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นรู้ก่อนร้อนหนาว
หรือว่าทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
เพราะว่าก็ใช้เทคโนโลยีในการที่จะตรวจสอบสภาพอากาศได้อย่างแม่นยำนะคะ
วันนี้ดิฉันขอไปดูเทคโนโลยีก่อน
เห็นว่าจะมีหุ่นยนต์ปล่อยแสงด้วยค่ะ